เรื่องของสภาพอากาศกันก่อนคุณผู้ชมครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเลยว่าเตรียมพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนวันนี้และ พรุ่งนี้ว้าย
ศุกร์เสาร์สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมฝนตกแน่นอนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ
มาดูคำเตือนกันหน่อยนะครับโดยจากการสำรวจของเรา
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณแปดโมงเป็นต้นไปเนี่ย
เริ่มมีกลุ่มฝนในการเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เขตบางขุนเทียนตลิ่งชันเริ่มเป็นจุดแรก
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็ได้เคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมต่อในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครชั้นในต่อไป
ซึ่งปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่บางซื่อใกล้กับสตูของเรานะครับ
มิลลิเมตรตอน สิบโมงสิบห้า นาทีที่ผ่านมานี่เองครับ
ซึ่งกลุ่มฝนเหล่านี้เป็นผลมาจากพายุฤดูร้อนที่เกิดจาก
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางแผ่มาปกครุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
หรือภาคอีสานตอนบนและทะเลจีนใต้
ในประเทศที่ขณะที่ประเทศไทยเองก็มีอากาศร้อนประกอบกับ
ในช่วงวันที่สิบเจ็ดแล้วก็ถึงสิบเก้ามีนาคมนะฮะ
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาร์เนี่ย
เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
ทำให้วันพรุ่งนี้ และวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมจะมีผลกระทบ
ฟังให้ดีครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตอนบน
แล้วก็ภาคตะวันออกเตรียมรับมือกับเรื่องของฝนตกเอาไว้ให้ดีเลยครับ

สิบ มีนาคมเนี่ยพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง
โน้มจะลดลงส่วนภาคอีสานตอนบนและภาคตะวันออก
ยังคงมีอย่างต่อเนื่องก็เตรียมพร้อมเรื่องของรับมือกับฝนตกเอาไว้ด้วย
ช่วงนี้หลายคนบ่นว่าเริ่มไม่สบาย
เพราะก่อนหน้านี้อากาศร้อนแล้วมาเจอฝนแบบเฉียบพันทันทีเลยนะฮะ